ที่ประจวบครับอย่างที่บอกไปว่าเขาก็มีเล่นสาดน้ำคือตอนนี้ทั่วประเทศแหละเล่นสาดน้ำกัน
อ่า แต่วัยรุ่นประจวบนี่เดือดเหลือเกิน น่าจะเมาด้วยนะ
น่าจะมีการดื่มเครื่องดื่มมึนเมาด้วย
ทีนี้ก็เลยยิ่งทำให้ขาดสติ จากปืนฉีดน้ำก็เอาปืนจริงมายิงกันฮะ ค่ะ โอ้
แล้วตำรวจต้องไปนี่เลยตรวจสอบเหตุนี้ครับ
ตำรวจภูทรเมืองประจวบครับไปที่หน้าวิหารวัดเกาะหลักริมถนนสละชีพ
เขตเทศบาลเมืองประจวบช่วงเย็นเมื่อวานนี้แหละ
ถนนสายนี้นะคุณผู้ชมตั้งแต่หน้าโรงพักสพเมืองประจวบ
ยาวไปจนถึงด้านหน้าประตูกองบินห้าอ่าวมะนาว อืม
ก็จะมีเนี่ยขบวนเห็นไหมรถกระบะเพียบจอดติดติดติดต่อกันยาวแบบนี้ครับ
เล่นน้ำกันสาดน้ำสงกรานต์กันสนุกสนาน
แต่ตำรวจไปถึงไปเจอปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดซุปเปอร์ครับ
อยู่ที่ประตูด้านหน้าวิหารครับแล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนสามนัดริมถนนด้วย
นอกจากปลอกกระสุนแล้วเจออะไรเจอคนเจ็บ คนเจ็บเนี่ยสี่คนคุณผู้ชมโดนยิงแต่ว่า
อาการไม่สาหัสมากนะครับ ทั้งหมดก็โดนนำตัวส่งโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ไปก่อนหน้านี้แล้ว
มีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาก็เห็นแล้วเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า เห็นอะไรบ้าง
วัยรุ่นที่ก่อเหตุนะนะพวกเจ้าถิ่นทั้งนั้นอะ
เจ้าถิ่นอยู่ในชุมชนหัวบ้านซึ่งหลังก่อเหตุโอ้มันไม่อยู่รอให้ตำรวจมาจับหรอก
มันหนีไปแล้วขับเก๋งหลบหนีไปส่วนคนเจ็บทั้งหมดเป็นวัยรุ่นจากชุมชนตาม่องไล่
ตามองไล่ก็รวมตัวกันกับวัยรุ่นชุมชนไร่โค้งครับมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์
ส่วนปมเหตุก็ไม่น่ามีอะไรมากทะเลาะวิวาสนี่แหละ
และอาจจะมีหมางกันมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ดื่มเหล้า ค่ะ
ดื่มเบียร์ขาดสติจนมึนเมากันพอมาเจอคู่อริขาดความยั้งคิดชักปืนปั้ง
ยิงกันเลย ตำรวจครับเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง ค่ะ
เดี๋ยวจะไปตามให้เจอเลยนะไอ้ที่หนีไปเนี่ย
ตามมาดำเนินคดีต่อไปครับ
ฝากตำรวจของที่ประจวบด้วยนะฮะ